มาดูเรื่องของเจ้าไข่กันบ้างนะคะเจ้าลิงอารมณ์เสียอยู่ที่นครศรีธรรมราชเหมือนกันนะคะ
ที่เขาอารมณ์เสียอย่างมากเนี่ยเพราะว่าเจ้าของเขาขี่รถจักรยานยนต์
แล้วพาเจ้าไข่เนี่ยซ้อนไปแล้วรถล้มเขาบอกเขาตกใจแล้วเขาก็โมโหแบบนี้เนี่ย
นี่เป็นช่วงท่าท่าทางของเขาที่กำลังโมโหนะแล้วก็เกรี้ยวกราดมากหลังจากที่เจ้าของเขาเนี่ย
ชื่อคุณสมพงศ์พาเขาเนี่ยตระเวนรับจ้างเอามะพร้าวลงจากต้นเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายไปไปเจออุบัติเหตุจุดนี้หลังจากกู้ภัยได้รับแจ้งนะคะ
หน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึง ได้รับแจ้งว่าขอความช่วยเหลือเข้ามานะคะ
บอกว่ามีคนถูกลิงกัดก่อนตอนแรกก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยนะคะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุไปเจอรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนและมันผิดปกติคือเห็นลิงกังเพศผู้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะ
ท่าทางดุร้ายเลยทราบชื่อทีหลังคือชื่อว่าไอ้ไข่ยืนอยู่บนรถก่อนจ้องหน้าเจ้าของที่ชื่อว่านายสมพงศรีใหม่อายุห้าสิบสองปี
แบบไม่พอใจนี่คือหน้าตาไม่พอใจเขานะเห็นไหมเขาไม่พอใจนะ
เบื้องต้นไปคุยกับเจ้าของชื่อคุณสมพงศ์เนี่ยคุณสมพงศ์เขาก็ถูกกัดที่หลังเนี่ยเวอะหวะเลยนะ
มีสามแผลคุณสมพงศ์หลังจากเกิดเหตุแล้ว เขาพยายามเข้าไปพูดคุยกับเจ้าไข่นะ
แต่ว่าเจ้าไข่เนี่ยยังคงอยู่ในอาการตกใจบางทีก็มีลักษณะของการโมโห
ไม่ยอมให้จับแยกเขี้ยวร้องข่มขู่ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย
แล้วก็ออกลีลาตีรังกาอยู่แบบนี้หลายรอบ คุณสมพงษ์เองนะคะพยายามส่งเสียงเรียก
ไอ้ไข่ลูกเอ้ยพ่อไม่ได้ตั้งใจนะที่จะทำให้รถมันล้มแล้วหนูเจ็บแบบนี้
มันเป็นอุบัติเหตุลูกพยายามเกลี้ยกล่อมลิงตัวเองอยู่นานนะคะ
สรุปสุดท้ายพักหนึ่งเกลี้ยกล่อมสำเร็จ เจ้าไข่ให้คุณสมพงษ์เข้าไปจับตัวได้
คุณสมพงศ์เปิดเผยแบบนี้บอกว่าเลี้ยงเจ้าลิงกังตัวนี้มาห้าปีแล้ว
ตั้งชื่อว่าไอ้ไข่ ช่วงนี้จะพากันออกรับจ้างเก็บมะพร้าว
ไข่เนี่ยจะทำหน้าที่ปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าวก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ไข่ซ้อนจักรยานยนต์คู่ใจคันนี้มีเชือกผูกคอแล้วก็ล่ามไว้กับเบาะด้านหลัง
เพื่อที่จะไปรับจ้างเก็บมะพร้าวแต่มาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
โซ่รถจักรยานยนต์มันขาดแล้วก็ทำให้รถจักรยานยนต์มันล้มกลางถนน
ไข่เขาตกใจกระโดดมาขย่ำที่หลังของคุณสมพงศ์นะคะ
แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้อีกเลยแต่หลังจากที่เกลี้ยกล่อมจับตัวได้
พากันกลับบ้าน เหตุการณ์ต่อไปมันเป็นอย่างไร
พอมาถึงบ้านค่ะคนที่บ้านบอกว่าดูเหมือนไอ้ไข่เนี่ยจะสำนึกผิดนะ
ที่ไปกัดเจ้าของพยายามเข้ามาคลอเคลียร์เหมือนจะขอโทษ
แต่คุณสมพงศ์แกล้งแกล้งคืนนะทำเป็นไม่สนใจแล้วก็ทำเป็นโกรธด้วย
ทำให้ไอ้ไข่เนี่ยซึมไปเลยคนที่บ้านบอกแบบนี้เป็นการเอาคืนนะ
เจ้าของบอกอีกว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นเพื่อนคู่ใจ
ไม่น่าจะโกรธกันนานหรอกพรุ่งนี้บาดแผลที่มันเกิดขึ้นที่หลังเขาสามแผลเนี่ย
ถ้ามันไม่กำเริบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพาไอ้ไข่ตระเวนออกรับจ้างเก็บมะพร้าวเหมือนเดิม
เป็นเพื่อนคู่ใจกันไม่โกรธกันให้อภัยกันเนี่ยนะคะแต่ว่า คือเรื่องของสัตว์เนี่ย
เวลาที่เขาเจ็บเขาจะมีสัญชาติยานของความก้าวร้าวออกมา
บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะเห็นสุนัขเกิดอุบัติเหตุจะเข้าไปช่วย
อันนี้อาจจะถูกกัดได้ต้องระมัดระวัง